นี่ค่ะห้าชั่วโมงครึ่ง
เป็นห้าชั่วโมงครึ่งที่ตกลงกันไม่ได้ด้วย

มีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมาชนรถเธอ
คนขี่กระเด็นลอยขึ้นมาอยู่บนฝากระโปรงหน้ารถ

คุยไปคุยมาผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเคลียร์ด้วยนะ

ผมยอมรับผิดว่าผมผิดว่าย้อนสอน

แต่ลุงกำลังโทษว่าหนูชนลุง
ลุงกำลังโทษว่าหนูชนลุงใช่ไหม

ลุงกำลังโทษว่าหนูชนลุงใช่ไหม

แต่หนูผิด

สอน คนละแขนง

อะ
อ่าเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะอ่าอ่าอ่า

แล้วมันชนอยู่บนถนนหรือว่าอยู่
บนถนนเนี่ยกลางกลางถนนเลย
เทิร์นอะกลางยูเทิร์นอะ

ไอ้ย้อนสอนทางนี้ก็ยอมรับผิดอยู่แล้ว
ในเมื่อยอมรับผิดทำไมมาบอกว่าหนูชนเขาอะ

นี่ไง สอนมาถ้าลุงสอนแล้วเขาจะชนยังไง
เข้าใจยังคะว่าทำไมห้าชั่วโมงครึ่งไม่จบ

คุณลุงเสื้อสีเทาแขนยาวเนี่ยคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน

เขาบอกผมยอมรับผิดว่าผมขี่ย้อนสอน

คุณก็ผิดเพราะว่าคุณชนผมจนตัวผมกระเด็นไปอยู่บนกระโปรงหน้ารถคุณ
ฝ่ายผู้หญิงบอกเอ้าหนูอยู่ของหนูเฉย
ลุงขี่ย้อนสอนมาชนหนูหนูจะผิดได้ยังไง
มันผิดตรงที่ตัวลุงไปอยู่บนรถหนูไง
เออส่วนผู้ชายคนนี้เสื้อแขนยาวลายสก๊อตเป็นผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านก็บอก อะแยกแยกฝั่งกันนะ
ก็คนนั้นเขายอมรับว่าเขาผิดที่ย้อนสอน

เป็นงงแล้วรู้ไหมคะทะเลาะกันอยู่ที่ไหน

โอ้โหงงไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะเรื่องนี้
เขาบอกว่าคุยกันเนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า

ขับรถรอยูเทิร์นกลางถนนอยู่ดีมาถูกเลน
ผิดซะงั้นเพราะโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาชน

คนที่ดูคลิปนี้นะเขาบอกเลยว่าโอ๊ย

ถ้าไม่ย้อนสอนตั้งแต่แรกมันจะชนไหมล่ะ
ฝ่ายลุงก็บอกว่าเอ้ารถผมก็พังอะ

แกก็ยังคงยืนยันอยู่ว่าแกผิดแค่เรื่องย้อนสอนเท่านั้น

เอายังไงมันควรจะต้องเป็นไปแบบไหนดี

คือถ้าตำรวจลงไปเร็วสักนิดคงไม่ถึงห้าชั่วโมงมั้ง
ไม่แน่ใจเพราะเขาก็ทะเลาะกันอยู่หน้าโรงพักเนี่ย
โอ้โห ยังไงอะ น่าคิดไหม นี่แหละฮะ
ต้องมีกล้องหน้ารถมันถึงสำคัญในปัจจุบันนี้ไง
อะแต่เขายอมรับแล้วนะว่าเขาย้อนสอนอะ
เอาก็ผมไปอยู่บนฝากระโปรงคุณเนี่ยเราอีกสักคู่ไหมล่ะ